คือจริงแล้วเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่หนึ่งสิงหาคม
เป็นข่าวเมื่อวานนี้ถูกพูดถึงต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้
คุณผู้ชมคงจะได้ยินแล้วก็ได้เห็นในโลกออนไลน์ใช่ไหมคะ
พูดกันว่าอยากไปเก็บเห็ดที่ลาวจังเลย
พรุ่งนี้เราตื่นเช้าตีสี่ไปเก็บเห็ดกันไหม
เหมารถทัวร์ไปเก็บเห็ดที่ลาวกันไหม
ประเด็นก็คือมีคนไทยเจ็ดคนไปเก็บเห็ดตามแนวชายแดน
กลายเป็นว่าลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ของสปลาว
เจ้าหน้าที่ของลาวควบคุมตัว
ทีนี้ทางการไทยก็ประสานกับทางการลาว
เพื่อที่จะช่วยเหลือนำตัวคนไทยเจ็ดคนนี้กลับมา
ทางการลาวบอกว่าก็ต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายก่อน
แล้วก็ต้องกักตัวให้ครบกำหนดตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก่อน
และเมื่อวานนี้มีข่าวออกมาว่าก่อนทางการลาวจะปล่อยตัวคนไทยเจ็ดคนนี้กลับมา
เขาจะฉีดวัคซีนให้ก่อน
ทางการลาวเขามีอยู่หลายยี่ห้อนะคะ
เขาอาจจะฉีดไฟเซอร์หรือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันให้กับคนไทยเจ็ดคนนี้ก่อนจะส่งตัวกลับมาเมืองไทย
ประเด็นนี้แหละคนก็เลยพูดถึงกันเยอะมากว่าอยากไปเก็บเห็ดกันจังเลย

ไฟเซอร์หรือจอร์นสันแอนจอร์นสันหลายคนบอกว่าสงสัยจอร์นสันแอนจอร์นสัน
เพราะว่าฉีดเข็มเดียวไม่ต้องย้อนกลับไปฉีดเข็มสองเข็มเดียวจบเลย
แล้วที่สปลาวนี่จะมีแค่เวียงจันทร์ที่มีไฟเซอร์ใช่ไหม
แต่ทีนี้เราตรวจสอบเรื่องนี้ให้มันไม่น่าจะใช่แบบนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือเรื่องนี้ทางผู้ใหญ่บ้านห้วยวังลมหมู่สิบสอง
ตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอสิรินทรจังหวัดอุบลราชธานี
ผู้ใหญ่พิริยะอินทรจักร
เป็นคนให้ข้อมูลนะคะว่าเออมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงนะ
คนไทยเจ็ดคนนี้เป็นผู้หญิงห้าคนเป็นผู้ชายสองคน

แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยวิ่งหลบหนีไปได้ถูกควบคุมตัวได้คือแค่เจ็ดคนนี้
หลงเข้าไปในพื้นที่ลาวทางการลาวก็ควบคุมตัว
ทีนี้ค่ะเราตรวจสอบให้เพิ่มเติม
ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายวิรุธวิชัยบุญ
ก็บอกว่าทางลาวบอกว่าเดี๋ยวจะต้องดำเนินการทางกฎหมายก่อนนะ
เพราะว่าเป็นลักษณะของการเข้าเมืองผิดกฎหมาย
พอเสร็จสิ้นกระบวนการก็ต้องกักตัวสิบสี่วัน
แล้วก็อาจจะให้ไทยไปรับตัวกลับมา
คือเรื่องกักตัวเนี่ยลาวบอกกับทางการไทยว่าให้กักตัวที่ลาวก็ได้
หรือไทยจะไปรับมากักตัวสิบสี่วันที่ไทยก็ได้
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ
เพราะตอนนี้คือยังไม่ได้ฉีดด้วยซ้ำนะคะ

ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีก็ให้ข้อมูลเพิ่ม
ผู้ว่าสริตวิทูลคุยกับทีมข่าวของเราทางโทรศัพท์ค่ะ
ยืนยันว่ายังไม่ได้ฉีดนะคุณผู้ชม
ยังไม่ได้มีการประสานจากทางการลาวด้วยซ้ำ
แล้วก็ท่านผู้ว่าเลยบอกว่าขอความร่วมมือนิดนึง

ก็ต้องระมัดระวังอย่าให้ไปกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
อย่ามีการเปรียบเทียบกันเลยเรื่องของวัคซีนหรืออะไร
อะไรนะคะแต่ตอนนี้ค่ะทางการไทยก็ประสานกับทางการลาวอย่างใกล้ชิดนะคะ
ก็จะมีการประสานกับทางคนไทยเจ็ดคนที่ถูกควบคุมตัวที่นั่นด้วย
ว่าอาจจะมีความต้องการขั้นพื้นฐานอะไรที่ทางการไทยจะพอช่วยเหลือได้
บางคนเขามีโรคประจำตัวบางคนต้องกินยาตลอดแบบนี้ค่ะ
ทางการไทยอาจจะขออนุญาตประสานกับทางการลาวช่วยเหลือในส่วนนี้
แต่เรื่องของวัคซีนเนี่ยท่านผู้ว่ายืนยันว่ายังนะคะ
ยังยังไม่ได้ฉีดให้แล้วก็ทางลาวยังไม่ได้ประสานมา
ว่าจะฉีดให้กับคนไทยเจ็ดคนนี้ค่ะ
ถ้าเกิดมีความจำเป็นต้องว่าต้องไปใช้ยาเฉพาะเมืองไทยก็จะมีการประสาน
นะครับในระหว่างที่ยังอยู่ต่างยังอยู่ต่างแดนนะครับซึ่งมันก็มีช่องทางติดต่อได้นะครับ
เพราะว่าการระบบการฉีดวัคซีนเขามันก็ต้องมีการลงทะเบียน
มีการจัดทำข้อมูลประชากรกับแรงงานเหมือนคนไทยที่ไปทำงานในลาว
เขาก็มีรายงานก็ฉีดวัคซีนไปตาม ข้อมูล
เหมือนเราก็ทำงานกับแรงงานลาวเช่นเดียวกันนะครับ
แต่กรณีของการเข้าเมืองหรือเข้าเนี่ยเรื่องฉีดวัคซีนเนี่ยมันน่าจะเป็น มันยังเป็นข่าวที่ที่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบอยู่
ครับ ก็เลยว่ายังไม่อยากจะให้ให้เป็นประเด็นนะครับ
ซึ่งเราก็ได้เห็นข้อมูลจากทาง
ท่านอดีตเอกอัครราชทูตไทยณกรุงบัวโนสไอเรสอาเจนติน่านะคะ
ท่านนฤทธโรธเฟื่องระบินก็มีการโพสต์ข้อความ

ท่านก็บอกว่าแหล่งข่าวที่ลาวของผมก็เช็คข่าว
และรายงานว่าทางอธิบดีกรมสื่อมวลชนลาว
ท่านแจ้งมาว่าเรื่องวัคซีนไม่เป็นความจริงนะคะ
ทีนี้ค่ะสำหรับเอกสารรายงานจากอำเภอสิรินทร
ที่ระบุในช่วงท้ายเอาไว้เอกสารนี้ค่ะ
ที่บอกว่าทางสปลาวจะกักตัวคนไทยเจ็ดคนสิบสี่วัน
และจะทำการฉีดวัคซีนให้เนี่ยค่ะมันจะมีข้อมูลที่ว่าเอ๊ะเนี่ย
มันมีคำนี้ว่าจะฉีดวัคซีนให้คนไทยทั้งเจ็ดคนคนละหนึ่งเข็มเนี่ยค่ะ
ทีมข่าวก็เลยไปถามว่าอ้าวแล้วทำไมมีเอกสารแบบนี้หลุดออกมา
ตกลงแล้วฉีดหรือไม่ฉีดหรือยังไงอยากจะได้ข้อมูลที่ถูกต้อง
นายอภัยวุฒิโสภากรนายอำเภอสิรินทรบอกว่า
เอกสารนี้เป็นเอกสารที่ทางอำเภอสิรินทรทำขึ้นมานะคะ
เรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นการหารือกันในระดับเจ้าหน้าที่
เป็นการหารือกันในระดับเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้เป็นทางการ
เป็นเอกสารรายงานเรื่อง ยังไม่ได้เป็นทางการขึ้นมา
คือทำขึ้นมาในพื้นที่ว่าเจ้าหน้าที่เขาคุยกัน
ว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้หรือไม่อย่างไรแต่สุดท้ายเนี่ย
ก็ได้รับการยืนยันจากแขวงจำปาศักดิ์
ว่าไม่ได้มีการฉีดวัคซีนให้กับคนไทยทั้งเจ็ดคน นะคะ ครับ
เบื้องต้นทางผู้ว่าก็จะประสานกับทางสปปลาวนำตัวคนไทยทั้งเจ็ดคนนี้
กลับมากักตัวฝั่งไทยด้วยซ้ำไม่ได้ให้กักตัวที่ทางสป

แต่ก็อาจจะกักตัวตามคณะกรรมการควบคุมโรคของแขวงจำปาสักนะครับ
นี่เขาเพิ่งมีวิทยุมาที่มาทางอำเภอนะครับ
ทางท่านผู้ว่าก็จะขอ ทำหนังสือกับทางกงสุลใหญ่นะครับ
ประสานไปทางสปปลาวว่าขอให้มากักตัวที่ฝั่งไทยนะครับ
ส่วนที่บ้านสุกเกษมนะครับตำบลคันไร่อำเภอสุรินทร์นี่เป็นหมู่บ้านของคนไทยทั้งเจ็ดคนนะฮะ
ทางครอบครัวก็ตามข่าวกันทั้งวันแล้วครับนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
คือที่หมู่บ้านเนี่ยเขาบอกว่าที่ไปเก็บเห็ดกันเนี่ยไปกันสิบแปดคนนะ
เนี่ยไปกันตั้งแต่วันนั้นเนี่ยไปกันรถกระบะสามคันเข้าไปตั้งแต่ตีสี่นะครับ
อยู่ห่างจากหมู่บ้านสักยี่สิบกิโลเมตรเพราะว่าเห็ดเยอะนะ
ก็ปรากฏว่าไปจนแบบนั้นฮะเก็บไปเก็บมาจนฟ้าสว่างอะ
เอ้าหากันไม่ครบ หลงเข้าไปในเขตแดนเขาเจ็ดคนด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังติดต่อแล้วก็ดูเรื่องความเป็นอยู่แล้วก็ช่วยเหลือกันอยู่
ทางกรมสารณิเทศกระทรวงการต่างประเทศก็เข้ามาประสานงาน
แล้วก็อธิบายข้อมูลทำความเข้าใจทางทหารก็เข้ามาว่าขั้นตอนอยู่ที่นู่น
ทางการลาวเขาก็จะดูแลแบบนั้นแบบนี้แล้วเดี๋ยวครบกำหนด
ก็เป็นข่าวที่ว่าโอ้โหเจ้าหน้าที่บอกมันกลบข่าวเรื่องไปลุกล้ำข้ามแดนเข้าไปเลย
เอาละเราอาจจะไปในพื้นที่ของเราแต่บางทีต้องระวังพอไปข้ามเขตแดนเขา

มันก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเขาก็ต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนนะคะ
อ่าเราก็หาข้อเท็จจริงในวันนี้มาให้นะฮะ